ชมข่าวกันต่อค่ะ สิบหกนาฬิกาห้าสิบสามนาทีตอนนี้นะคะ
แล้วก็ส่งข้อความมาเพื่อที่จะ รับเสื้อนะคะ
แจกเสื้อแจ็คเก็ตตอนนี้เป็นเสื้อรุ่นแรกเลยของข่าวเย็นไทยรัฐนะคะ
แจกวันละสามตัวด้วยกันนะคะ ให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่าชมรายการของเราอยู่ที่จังหวัดอะไร
แล้วก็ร่วมคุยข่าวกันมาแจ้งชื่อและเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะคะ
เราจะคัดเลือกวันละสามข้อความเพื่อแจกเสื้อให้กับคุณผู้ชมค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ส่งเข้ามาในแฟนเพจ ไทยรัฐทีวีนะครับ
เดี๋ยวเราจะพิจารณาต่อไปนะฮะอาจจะไป แจกในช่องทางอื่นๆด้วย นะครับ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมครับดูรูปภัณฑ์สันธารของผู้ชายคนนี้หน่อยถ้าเจอต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
คือเขาเป็นผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับกักตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่จังหวัดระยองฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยหลบหนีออกไปจริงแล้วเหลือสามวันเท่านั้นเองนะฮะ
ที่จะพ้นเวลาการกักตัวของเขาคือหมอกลัวไงฮะเดี๋ยวเชื้ออาจจะยังไม่หมด
เดี๋ยวไปเจอใครเข้าแล้วจะติดเชื้อหรือเปล่านะฮะ คนนี้แหละครับติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เป็นผู้ชายอายุยี่สิบสามปีครับ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเนี่ย
เป็นคนบ่อวินศรีราชาจังหวัดชนบุรีฮะรูปร่างผอมสูงใส่เสื้อแขนยาวนะฮะ
เทากางเกงขายาวสีดำนะครับมีกระเป๋าสะพายข้างสีดำด้วย
บอกเขาหน่อยนะฮะว่ายังไงช่วยมากักตัวให้ครบก่อนนะครับ
คือเขาหนีออกจากโรงแรมชมดาวที่ตะบนเนินพระอำเภอเมืองระยองครับ
สถานที่ซึ่งใช้เป็นโรงพยาบาลสนามในพื้นที่จังหวัดระยอง
ตั้งแต่คืนวันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นแค่นั้นนะฮะ
ว่าเขากำลังออกไปที่ถนนสายราชชุมพล
โดยที่ยังไม่ทราบว่าเขาจะไปไหน
คือเป็นห่วงครับเป็นห่วงแพทย์เป็นห่วง
นะครับเนื่องจากยังมีโอกาสที่ท่านจะแพร่เชื้อ

คนหวังดีก็มีการช่วยกันประกาศทางโลกออนไลน์
เพื่อติดตามตัวอีกทางหนึ่ง
ก่อนหน้าที่ผู้ป่วยรายนี้จะหนี
มีการโทรสั่งส้มตำเข้าไปกิน

โดยไม่สนคำเตือนของพยาบาลเลยนะฮะ
ที่บอกว่ามันอาจจะส่งผลต่อสุขภาพท่านนะ
จากนั้นในช่วงเย็นก็ขออนุญาตหมอ

คุณหมอก็แจ้งว่าโอ้โหอีกสามวันเองคุณอดทนอีกนิดเดียวนะ
หากกลับไปแล้วเดี๋ยวป่วยขึ้นมามันจะยุ่ง
มันจะไปกระทบคนในครอบครัวคุณนั่นแหละ

แล้วก็อาศัยจังหวะช่วง
พยาบาลท่านก็ติดภารกิจอื่นนะฮะ
ก็เลยหนีออกมาคราวนี้ก็ต้องแจ้งตำรวจสิครับ

ชุดสืบสวนตำรวจภูทรเมืองระยอง

โทรศัพท์ติดต่อไปยังผู้ป่วยโดยตรงก็ปิดเครื่องนะฮะ

ตลอดทั้งวันครับตำรวจก็ใช้สายตรวจ
รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะฮะทุกเขต
เพิ่มการตรวจเข้มนะฮะตามหาเขา
แล้วกระจายกำลังตามจุดต่างแต่ก็ยังไม่พบนะครับ
ใครที่พบดูหน้าอีกทีหนึ่งฮะ
ดูรูปภัณฑ์สันธารท่านอีกทีหนึ่งนะครับ
โทรหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้นะฮะสะดวกโทรหนึ่งเก้าหนึ่งเลยหรือว่าโทรที่

ผมย้ำอีกทีนะหนึ่งเก้าหนึ่งอันนี้ง่ายจำได้
อันนี้ต่อไปเป็นเป็นเบอร์เบอร์โทรศัพท์นะ ศูนย์ สาม แปด หก หนึ่ง สาม หก เจ็ด หก ครับ

เป็นเรื่องของผู้ป่วยโควิดที่นอนรอเจ้าหน้าที่
แล้วก็ผู้ป่วยรายนี้เป็นคุณตานะคะวัยหกสิบเจ็ดปีนะคะป่วยแล้วก็ติดเชื้อ
แล้วก็เป็นอัลไซเมอร์ด้วยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่ดิฉันเชื่อว่าหลายท่านเห็นแล้วแล้วก็

เพราะว่านี่เป็นผู้ป่วยโควิดอายุหกสิบเจ็ดปีแล้วก็ป่วยเป็นอัลไซเมอร์ด้วย
พอเป็นโควิดแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ
ต้องนอนรอหน้าบ้านไม่มีคนดูแล
คนที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ
เพื่อช่วยหาเตียงแล้วก็รักษาเบื้องต้น
นี่เป็นจุดที่เจอก็อยู่ที่ใกล้วัดบวรนิเวศวิหารนะคะ
ตอนนั้นช่วงประมาณสักตีหนึ่งเพจเส้นได้ก็โพสต์ภาพนี้ค่ะ
คุณตาเนี่ยค่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะ
เพราะว่าคนในครอบครัวก็เป็นเขาก็ทยอยเข้ารับการรักษา
เหลือแต่คุณตาเนี่ยที่คุณตายังไม่ไปเพราะว่าคุณตาเพิ่งรู้ผลนะคะ
แต่ก็มีคนเข้าไปช่วยเหลือดูแลเบื้องต้นแล้ว
รออยู่แต่ว่าจะถูกส่งตัวไปรักษาที่ไหนนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวันพร้อมทีมแพทย์
ก็ได้เข้ารับตัวแล้วนะคะ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามบุษราคำเมืองทองธานีนะคะ
หลังจากที่ทางอาสาสมัครกลุ่มเส้นได้เขาประสานงานไปนะคะ
แล้วก็มีการจัดเจ้าหน้าที่เข้าเวร
ดูแลในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ
หลังจากที่มีการ กระจายเรื่องนี้ลงในโลกออนไลน์นะคะ